คืบหน้ากรณีที่น้องบิ๊กนักศึกษาอุเทรนถวาย

แล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดนี้นะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ก็พาพ่อแม่ของน้องบิ๊กไปยื่นหนังสือนะคะต่อทางตำรวจเพื่อติดตามความคืบหน้า
เพราะเกรงว่าเรื่องนี้จะไม่ยุติธรรมแล้วก็จะหลุดคดีด้วย
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พานายนรดมและนางเขมมณิษฐ์พ่อและแม่ของนายกมลวิสุวรรณทัศน์หรือน้องบิ๊ก
อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นนักศึกษาชั้นปี สี่ คณะโลจิสติก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทรนธวาย
ที่ถูกยิงเสียชีวิตขณะที่ช่วยคุณแม่นั้นขายราดหน้า

พามายื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานค่ะ
เพื่อสอบถามความคืบหน้าเกี่ยวกับคดี
เกี่ยวกับหลักฐานที่จะเอาผิดกับคนร้าย
รวมถึงติดตามผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
โดยพันธมตเอกสนทยาบัวแพงผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการหก

กองบัญชาการตำรวจนครบานได้รับเรื่องนี้เอาไว้
พ่อของน้องบิ๊กเนี่ยบอกว่า
ได้เดินทางมาเพื่อที่จะสอบถามเรื่องพยานหลักฐาน

ว่าหลักฐานที่มีนี้เอาผิด
หรือจับกลุ่มคนร้ายได้หรือไม่นะคะ
เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งสามคนที่ถูกจับได้ก่อนหน้านี้

ทางครอบครัวก็เลยรู้สึกไม่สบายใจ
เกรงว่าถ้าหากเรื่องไปถึงชั้นศาลแล้ว

จะทำให้ผู้ก่อเหตุนั้นหลุดคดีได้

พ่อบอกว่ายังกังวลเรื่องความปลอดภัยด้วย
เพราะเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับคนร้ายที่หลบหนีอยู่ได้ด้วย
ก็กลัวว่ากลุ่มคนร้ายนั้นจะย้อนกลับมาทำร้าย
โดยขอให้ตำรวจนั้นเร่งจับกลุ่มตัวให้ได้ด้วย
โดยทางด้านพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
การติดตามตัวนายประสิทธิ์ยนต์พล
อายุ ยี่สิบสาม ปีที่ทำหน้าที่เป็นมือปืน
รวมทั้งนายจิรพัฒน์เพชรรัก

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาทั้งสองคนที่หลบหนีอยู่นี่นะคะ
ท่านบอกว่าตอนนี้ตำรวจก็เร่งติดตามตัวอยู่นะคะ

ทั้งสองคนยังคงกบดันอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ
ก็ขอให้ให้เวลากับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วย

ก็สามารถรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
จับกลุ่มผู้ร่วมก่อเหตุได้แล้วสามคน
รวมถึงรวบรวมหลักฐานจนสามารถชี้ชัดได้ว่า
ใครเป็นผู้ลงมือใครเป็นผู้สนับสนุน

ตำรวจก็ติดตามเก็บหลักฐานนั้นอย่างรัดกลุ่มนะคะ
ส่วนการเข้าไปพูดคุยกับสถาบันการศึกษา
เพื่อหามาตรการป้องกันปัญหานี้นั้น
เบื้องต้นก็ต้องเรียกทั้งสองสถาบันมหารือร่วมกันล่ะค่ะ
ต้องดูมาตรการและขั้นตอนต่างอย่างละเอียดรอบครอบ
เพื่อให้แก้ปัญหานี้อย่างได้ผล

ไม่เข้าใจไม่ลงรอยกันมันมีตลอด
บางทีเรื่องของพี่เรื่องน้องเรื่องศักดิ์ศรีแบบนี้

ส่วนเรื่องตาที่บอกว่ามีการเอาฟันเฟืองร้อนมานาบ
เห็นตำรวจเขาก็บอกนะคะว่าคือมันไม่ใช่หมายความว่าไปฆ่าใครศพนึง
แล้วก็มีการมาเอาเหล็กร้อนมานาบ
แต่ว่ามันเป็นการที่เขาแบบทำถึงสถาบัน
คือดวงหนึ่งหมายถึงเพื่อน

ถ้าเกิดหมายถึงว่า๑อัน๑ศพเนี่ยไม่ไหวนะ